พาไปที่จังหวัดสตูนค่ะเราตามความคืบหน้าให้ที่เมื่อวานนี้เรานำเสนอข่าวไป
มีชายพิการวัยห้าสิบปีถูกแทงยี่สิบกว่าแผลนะคะ
แล้วคนร้ายก็ทิ้งเอาไว้ริมทางจนเสียชีวิตตำรวจเนี่ยรู้ตัวผู้ต้องหาแล้ว
ผู้ต้องหาเนี่ยกลับบ้านไปบอกพ่อแม่ยอมรับว่า
ไปก่อเหตุแทงคนพิการเสียชีวิตจริง
แต่อ้างพ่อกับแม่ว่าเดี๋ยวจะกลับไปมอบตัวกับตำรวจขอไปทำใจก่อน
แต่สุดท้ายจนถึงเวลานี้ยังไม่มอบตัวนี่คือผู้ต้องหานะคะ
นายนันทวุฒิเหมสลาหมาดอายุยี่สิบสี่ปี
ตอนนี้ตำรวจได้ขออนุมัติศาลออกหมายจับแล้วนะคะ
ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ข้อหาเรื่องของการพาอาวุธมีดไปในที่สาธารณะ

บอกพ่อกับแม่ว่าเดี๋ยวผมทำใจก่อนเดี๋ยวจะไปมอบตัว
แต่จนถึงเวลานี้ก็ยังไม่มอบตัว
ญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิตเขาก็กังวลใจนะคะ
อยากจะให้ตำรวจจับตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้
ผู้เสียชีวิตคือนายอุทัยทองเหลือหรือบังบูอายุห้าสิบปีค่ะ
นี่คือการประกอบพิธีทางศาสนารดน้ำศพนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นป่าข้างทางถนนโคกพยอม
หรือป่าเสม็ดอำเภอเมืองสตูนกลางดึกสิบห้ามิถุนายนที่ผ่านมา
ตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอเลยค่ะถูกแทงยี่สิบกว่าแผลค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ทั้งที่หัวที่หน้าโหนกแก้มคอแขนซ้ายหน้าอกท้องไหล่ขวา
นอกจากนี้นะคะรถจักรยานยนต์และสร้อยพระเครื่องของผู้ตายหายไปด้วย
ผู้ตายเป็นคนพิการด้วยนะคะแขนขวาโก่งขาซ้ายตึงมีเหล็กดาม
เพราะว่าประสบอุบัติเหตุเมื่อสิบกว่าปีก่อนเดินก็ไม่ค่อยสะดวก
แต่นี่แหละค่ะถูกแทงยี่สิบกว่าแผลแล้วก็ทิ้งเอาไว้จนเสียชีวิตอยู่ข้างทาง
ตำรวจขออนุมัติศาลออกหมายจับเรียบร้อยนะคะแต่ยังไม่ได้ตัวนะคะ
เขาอ้างว่าจะมอบตัวก็ยังไม่มอบตัวสักทีนะคะ
คือก่อนที่นายอุทัยเสียชีวิตเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คือนายอุทัยเนี่ยขอเงินแม่ร้อยหนึ่งบอกว่าจะไปฟังเพลงที่ร้านคาราโอเกะ
แล้วก็ไปดื่มสังสรรค์กับเพื่อน ออกจากบ้านตอนหกโมงเย็นสิบห้ามิถุนายน
พบศพตีสองสิบหกมิถุนายนนะคะวันที่เกิดเหตุเนี่ย
ตัวนายอุทัยผู้ตายแต่งตัวแบบคุณแม่บอกว่าเป็นแนวเพื่อชีวิตนะคะ
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านไปไปดื่มสังสรรค์กันที่บ้านเพื่อน
คาดว่าก็ไปดื่มกันที่บ้านของนายนันทวุฒิผู้ต้องหานี่แหละ
แล้วก็ไปต่อที่ร้านคาราโอเกะนะคะ คือผู้ตายเนี่ย
เขาห้อยพระเครื่องติดตัวออกไปด้วย คาดว่าคนที่อยู่ในเหตุการณ์
ที่อยู่ในวงเล่าด้วยกันสามสี่คนนะคะอาจจะทะเลาะกันนะคะ
จนเดินทางกลับกันไป ผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์กลับ
แล้วเส้นทางมันก็เปลี่ยวด้วย อาจจะมีการดักทำร้ายร่างกาย
แทงผู้ตายจนพลุนยี่สิบกว่าแผลแล้วก็เอาสร้อยของผู้ตายไปด้วย
เบื้องต้นคาดว่าจะเป็นลักษณะแบบนี้นี่คือจุดที่พบศพนะคะ
วันนี้เนี่ยคุณสรรพัฒน์เกษมชยวิวัฒน์ทีมข่าวของเรา
ก็ลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าของคดีนี้ให้นะคะ
วันนี้ครอบครัวได้ประกอบพิธีชาปนกิจนายอุทัยแล้วค่ะ
ที่วัดสตูนสันตยารามหรือวัดป่าช้าไทยที่อำเภอเมืองสตูนนะคะ
บรรยากาศแน่นอนเป็นไปด้วยความโศกเศร้าจริง
ญาติพี่น้อง คนในครอบครัวก็ประกอบพิธีรดน้ำศพ
หลังจากนั้นก็วางดอกไม้จันทร์และเคลื่อนลงศพขึ้นไปยังเมน

ระหว่างที่ญาติประกอบพิธีชาปนกิจเนี่ยนะคะคุณแม่เนี่ยค่ะ คุณแม่แล่มากร้องไห้ตลอดต้องประคองนะคะ
เพราะเสียใจมากลูกหลานต้องประคองเอาไว้แบบนี้

ตลอดที่มีการประกอบพิธีชาปนกิจเนี่ยค่ะ
แม่ก็นั่งมองเมนเผาศพลูกชายตลอดไม่ละสายตาเลย
แม่น้ำตาคลอร้องไห้ตลอดนะคะ

แม่เนี่ยบอกว่าวันนี้ก็เป็นวันที่จะได้อยู่กับลูกชายเป็นวันสุดท้าย
เพราะว่าต้องประกอบพิธีชาปนกิจลูกชายแล้ว
นับจากวันที่เสียชีวิตจนถึงวันนี้แม่ยังทำใจไม่ได้
เพราะเป็นการสูญเสียแบบกระทันหัน
แม่รักลูกชายคนนี้มากคิดถึงตลอด
ความรู้สึกในวันนี้ก็คือยังเจ็บที่หัวใจนะคะ
เหมือนมีใครเอาอะไรมาทิ้มแทงหัวใจอย่างเจ็บปวดนะคะ
นี่นะคะแล้วสิ่งที่แม่คิดก็คือ
นึกถึงลูกชายที่ถูกแทงยี่สิบกว่าแผลค่ะว่าโอ้
บาดแผลต่างตามร่างกายของลูก
ภาพนี้มันติดตาแม่อยู่
แม่บอกแม่นอนไม่หลับเลยนะคือแม่เจ็บปวดแทนลูกชาย
สงสารลูกมากที่ต้องเจ็บต้องตายอย่างทรมาน
แม่คุยกับทีมข่าวนี่คือคุยไปน้ำตาไหลไปค่ะคุณผู้ชม
แม่บอกว่าวันนี้ก็เอาเสื้อผ้าที่เป็นชุดโปรดของลูกชายนะคะ
เสื้อยีนกางเกงยีนกระเป๋าสะพายข้าง
มีกระเป๋าเงินและของใช้ส่วนตัวมีแป้งมียาสีฟัน

ก็เป็นความเชื่อว่าอยากจะให้ลูกชายได้นำสิ่งของเหล่านี้ไปใช้
อยากให้ลูกชายเดินทางไปในที่ที่มีความสุขไปสู่สุขติ

แม่ทิ้งท้ายเอาไว้ว่าคนร้ายมอบตัวซะเถอะ
มารับผิดซะเถอะอยากให้คิดถึงหัวอกคนเป็นแม่

หลังจากนี้นะคะแม่ก็จะคอยทำบุญให้กับลูกชายตลอดไปค่ะ
ไม่ว่าใครทุกคนความรักลูกรักมากที่สุด อะไรที่เป็นความทรงจำของมะกับลูกบ้างคะ ความทรงจำตัวนี้คือแพ้
ตรงนี้ฟังในฟังหัวใจของหมากอยู่เลย แต่ใจ
ลูกนะไม่ลืม

ให้นึกหัวอกพ่อแม่รักลูกแค่หน่อย
ถ้าเมื่อว่าเขามีครอบครัวก็มีลูก

ที่ทำลูกชายแม่ก็จะปวดอย่างแม่ไหม
คุณผู้ชมคะน้องสาวของผู้เสียชีวิตค่ะ

ก็บอกว่าตั้งแต่วันเกิดเหตุ สิบห้า มิถุนายนจนถึงวันนี้
แล้วยังจับคนร้ายไม่ได้เนี่ยกังวลใจมากนะคะ
เชื่อว่าคนร้ายคงไม่มอบตัวแล้วแหละ
ไม่เหมือนกับที่คนร้ายบอกพ่อแม่ของตัวเองเอาไว้ว่าเดี๋ยวจะมามอบตัว

ตอนนี้ก็เลยกลัวว่าคดีมันจะเงียบหรือเปล่า
ไม่อยากให้พี่ชายตายฟรีนะคะ
คือน้องสาวของผู้เสียชีวิตบอกว่า
คือตอนนี้เหมือนตำรวจเงียบไปไม่รับสายไม่ตอบไลน์
ไม่ติดต่อไม่แจ้งความคืบหน้าทางคดีเลย
ก็เลยอยากจะให้ตำรวจช่วยแจ้งความคืบหน้าหน่อย
และสำคัญมากช่วยจับคนร้ายให้ได้
เธอก็เลยบอกว่าคนร้ายมอบตัวซะเถอะ
คนร้ายเนี่ยถ้าจับตัวได้ถ้าเจอตัวเนี่ยนะ

อยากจะไปเจออยากจะไปถามว่า

ฆ่าคนพิการได้ลงคอได้ยังไง

แต่ก็ต้องเดินหน้าต่อเรื่องทางคดีค่ะ
เพราะถ้าไม่มีใครทำเธอนี่แหละ
ก็คือเป็นเสาหลักของครอบครัว
ที่ดูแลคนในครอบครัวต่อจากพี่ชาย
ก็ต้องเดินหน้าต่อเรื่องของคดีความ
ก็นั่งอยู่บนสาราที่ตั้งศพนะคะมันก็มีเรื่องแปลกเกิดขึ้นนิดนึงค่ะคุณผู้ชม
มีสุนัขตัวสีแดงนะตัวใหญ่สีน้ำตาลแดงอะค่ะ
ตัวหนึ่งเดินมาวนเวียนวนเวียนอยู่ในสารา
อยู่ดีๆก็นอนชักเกร็งที่พื้น จุดที่สุนัขนอนชักเกร็งเป็นจุดที่ญาติผู้เสียชีวิตเคลื่อนลงศพขึ้นศาลาแล้วก็ตั้งศพ

ญาติพี่น้องก็เลยมองว่าเอ๊ะเป็นการสื่อสารของผู้เสียชีวิตหรือเปล่า
อยากให้รับรู้ถึงอาการถึงความเจ็บปวดตอนที่ถูกแทงตายอย่างทรมานหรือเปล่า
แล้วสักพักนะคะคุณผู้ชมหลังจากสุนัขตัวเนี้ยชักเกร็งอยู่บนพื้นจุดที่ตั้งศพอะนะ
สุนัขตัวนี้ไปนัวเนียขาของน้องสาวผู้เสียชีวิตนะคะ
เหมือนกับพยายามจะบอกให้รับรู้หรือเปล่าว่าพี่ชายอยู่ในงานศพนี้
ตลอดการจัดงานศพเนี่ยนะคะญาติและครอบครัวของคนก่อเหตุ
ไม่เคยมาไหว้ศพเลย ไม่เคยส่งเงินมาช่วยค่าทำศพเลย
ถ้าตำรวจจับคนร้ายได้แล้วคนร้ายอยากจะมาขอโทษ
อยากจะมาขอคำมาคนในครอบครัวพร้อมนะคะ พร้อมให้อภัยนะคะ
แม้ว่ายังโกรธยังแค้นแต่พร้อมให้อภัย
ยืนยันว่าฝั่งของผู้เสียชีวิตจะไม่ข่มขู่ไม่แก้แค้น
เพราะว่าต้องการให้กฎหมายเป็นบทลงโทษเท่านั้น
ซึ่งวันชาปนกิจวันนี้เนี่ยก็อยากจะให้พี่ชายไปสู่สุขติ
ก็สัญญาว่าจะติดตามความคืบหน้าทางคดีนะคะ
อยากจะให้ตำรวจจับคนร้ายให้เร็วที่สุดค่ะ
นั้นเลยเขาไปนอนชักให้เราเห็นอยู่ดีอยู่ดีหมาตัวนั้นนอนชักให้เราเห็น ใช่ พี่คิดว่า พอเขาเล่าปุ๊บ พี่ชายเราทรมานจังนะ ความรู้สึกเหมือนเขาสื่อให้เราอะหมาตัวนั้นเดินมาหาพี่อะ และพี่ถือเครื่องสังฆทานอะ เป็นคนสุดท้าย
พี่กำลังอธิษฐานอยู่เพื่อจะพาไปให้พระ
หมาตัวนั้นเดินมาหาพี่เลยนะมาโคเคลียร์ที่ขาพี่เลย

พอพี่ยกเครื่องสังฆฐานที่จะเดินไปให้พระ

ถึงท่านที่ฉุกคิดว่าเขาอยากจะมาให้เรา

แต่เขามาบอกกับชัดไม่ได้
แต่เขาทำพฤติกรรมว่าเขาคงจะทรมานเยอะ
พี่บอกพี่ชายว่าคนที่ทำร้ายพี่อะขอให้
ขอให้จับได้ ขอให้รู้ว่าคือใคร
ขอให้พี่ไปสบายขอให้พี่ขึ้นขึ้นสวรรค์
น้องคนนี้ จะทำทำตามหน้าที่ จะดำเนินคดีถึงที่สุดค่ะ ผู้ต้องหายังหลบหนีอยู่นะครับวันนี้ครับท่านผู้ชมครับผู้สื่อข่าวของเราคุณสุรันพัฒน์ก็เลยลองไปตามหาร่องรอยของนายนันทวุฒิหน่อยนะครับนายนัน
วุฒิเนี่ยบ้านอยู่ที่บ้านนาลานตะบนควนขันอำเภอเมืองสตูนนี่ฮะส่วนนี้คือลูกพี่ลูกน้องของเขา สมมุติว่าชื่อเฟิร์นกันแล้วกันนะครับเขาพักอยู่ที่แคมป์ที่พักคนงานโรงอิฐห่างจากบ้านของนายณัฐวุฒิสักสามกิโลเมตร ตรงจุดนี้นะฮะ ค่ะ
ปรากฏว่าในคืนวันเกิดเหตุเนี่ยสิบห้ามิถุนายนเนี่ย
เฟิร์นบอกว่าห้าทุ่มสี่สิบห้านาทีตอนนั้น

อยู่กับพ่อแล้วก็ลูกชายด้วย
อยู่นายนันทวุฒิเนี่ยขี่จักรยานยนต์มาที่แคมป์คนงาน
มาคนเดียวมาเคาะประตูห้องพัก
บอกว่าขอชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือหน่อย

นายนันทวุฒิก็เข้ามาชาร์จแบตในบ้าน
จังหวะนั้นเฟิร์นบอกว่ามองไปเห็นมือทั้งสองข้าง
ของนายนันทวุฒิมีคราบเลือดติดอยู่

นายนันทวุฒิบอกว่าไปแทงเพื่อนมา

จากนั้นก็เข้าไปที่ห้องน้ำที่อยู่ด้านในบ้าน
ไปล้างแผลที่นิ้วชี้ข้างซ้ายแล้วขออุปกรณ์ทำแผล
พวกยาใส่แผลน้ำเกลือนั่งทำแผลพันแผลตัวเองอยู่
แล้วจะขอเสื้อผ้าเพื่อเปลี่ยนชุดใหม่ด้วย
แต่เฟิร์นบอกเธอไม่มีเสื้อผ้าให้
นายนัทธวุฒิก็ชาร์จแบตอยู่ครึ่งชั่วโมงแล้วก็ออกไป

ติดต่อไม่ได้อีกเลยตอนนี้ก็ยังหนีอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ
ลูกพี่ลูกน้องของนายนันทวุฒิเนี่ยบอกว่าคืนวันเกิดเหตุ
ดูท่าทางนายนันทวุฒิ มีลักษณะเหมือนกับตื่นกลัว
เหมือนคนรีบตลอดเวลาดูหวาดระแวงผิดปกติ
แต่ตอนนั้นไม่เห็นคราบเลือดอะไรที่ตัว
เพราะเขาใส่เสื้อสีแดงแบบผ้ามัดย้อมมา
มันก็เลยอาจจะกลืนกันไปหมดนะฮะ
เธอบอกเธอตกใจมากไม่คาดคิดว่าคนที่ดูเงียบนะ
ไม่สูงสิงกับใครไม่กล้าพูดไม่ค่อยพูด
จะกล้าลงมือแทงคนตายได้ขนาดนี้
ตอนนี้ก็สงสารอยู่เหมือนกันนั่นแหละ

ถ้าดูข่าวอยู่เนี่ยอยากจะบอกว่าให้มามอบตัวเถอะ

อย่างน้อยก็ยังได้เจอหน้าครอบครัว

นิดนึงเราก็ให้เขาชาร์จแบตพอเขาชาร์จแบตเสร็จพอเขาชาร์จแบตเขาก็บอกว่าเขาก็ไปล้างแผลที่ห้องน้ำล้าง
แผลเสร็จเขาก็มาทำแผลพอทำแผลเสร็จเขาก็ชาร์จเบ็ด พอสักเดี๋ยวเขาก็ไป ได้ประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้นแหละ ประมาณครึ่งชั่วโมงได้ เขา
เขาก็มีไม่กลัวกลัวหน่อยนะนะ

เราก็อยู่ข้างในกับลูกเราอืม
ถึงก็เราก็ถามว่าจะกลับตอนไหน

พอเวลาเขาออกเขายังได้พบญาติเขาอีก

นี่ฮะที่เกิดเหตุเนี่ยมันอยู่แถวแถว

ของเราก็ไปนะฮะร้านนี้ครับท่านผู้ชมครับคุณสลันพัฒน์ก็ไปที่ร้านนี้นะครับ
เป็นร้านปูนชั้นเดียวนะข้างในมีตู้คาราโอเกะอยู่หนึ่งตู้
มีโต๊ะเก้าอี้นั่งดื่มกินในร้านได้มีพวกยาดองเหล้าเบียร์อะไรพวกนี้นะฮะ
นี่ครับด้านในเป็นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ได้คุยกับเจ้าของร้านนะครับเจ้าของร้านชื่อนางสมานอายุเจ็ดสิบเจ็ดปี
แล้วก็เป็นเพื่อนกับแม่ของผู้ตายด้วยนี่ฮะเสื้อสีเหลืองนี่ฮะ
พาคุณสลันพัฒน์เนี่ยเข้าไปดูด้านในนะครับ
นางสมานบอกว่านายอุทัยผู้ตายเข้ามาดื่มกินที่นี่บ่อยนะเวลามาก็เมามาตลอด
บางทีก็เมามาก่อนแล้วนะมากับเพื่อนผู้ชายนั่งซ้อนจักรยานยนต์กันมาบ้าง
บางทีก็นั่งรถซาเล้งกันมาสี่ห้าคนมั่งดื่มยาดองร้องเพลง
ปกติเวลามาเนี่ยก็จะมาช่วงห้าโมงเย็นหลังเลิกงานอยู่สักสองสามชั่วโมงแล้วก็แยกย้ายกันกลับ
ที่ผ่านมาเนี่ยเวลามานั่งดื่มกินที่นี่เวลาเมาเนี่ยผู้ตายกับเพื่อนเนี่ยจะเสียงดัง โวยวายนะ
บางทีก็ตบหัวกันบ้างบางทีแรงๆไปก็ถึงขั้นชกต่อยกันเองบ้าง ขัดแย้งกันเองบ้างด่าหยาบคายพูดจาโอ้อวดกันบ้าง ค่ะ
ซึ่งปกติแล้วนายอุทัยคนตายก็มักจะถูกทำร้ายในวงเล่าแถวนี้นี่แหละ
หลังจากนายอุทัยถูกแทงเสียชีวิต นางสมานบอกพอรู้เรื่องก็งงมากไม่คาดคิดว่านายอุทัยจะถูกแทงเสียชีวิต
แล้วยังเอาศพเนี่ยมาทิ้งใกล้ร้านคาราโอเกะอีกห่างแค่ห้าร้อยเมตรจากร้าน ก็สงสารเขา
เพราะเอาจริงแล้วผู้เสียชีวิตเขาก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใคร

ไม่เคยได้ยินพูดสักทีมา มาที่บ้านนี้นะกลัวเราไปบอกแม่มัน
สงสารเหมือนกันแหละแต่ว่าพ่อแม่เขาก็รู้จักเราอยู่
รู้จักกัน ตกใจเหมือนกัน ตกใจไหมที่เขาโดนฆ่าตายเขาพิการ
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราก็พยายามจะตามความคืบหน้าทางคดีนะคะ
ก็ไปที่สพเมืองสตูนนะคะไปสอบถามจากผู้กำกับให้เลย
ผู้กำกับบอกว่าก็ยังจับคนร้ายไม่ได้นะคะตอนนี้ก็ได้แต่ลงพื้นที่
แกะรอยเบาะแสตามภาพในกล้องวงจรปิดจุดใกล้เคียงจุดที่พบศพบ้านของผู้ต้องหา
แล้วก็ไปตามจากคนใกล้ชิดเพื่อนสนิทเพื่อนร่วมงานของผู้ต้องหาคือตามหมดนะคะ
ผู้กำกับสพเมืองสตูนบอกว่ายืนยันจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะคะ
แล้วก็จะเร่งติดตามตัวผู้ต้องหานะคะนายนันทวุฒิเหมสลาหมาดอายุยี่สิบสี่ปี
คือออกหมายจับเรียบร้อยนี่นะคะหน้าตาของผู้ต้องหาเป็นแบบนี้
ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและข้อหาเรื่องของการพาอาวุธมีด
ไปในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรค่ะ อ่ายังหนีอยู่นะครับ ใช่ค่ะ